คุณผู้ชมด้านหลังค่ะไทยรู้สู้โควิดโหนกระแสลิซ่า

ชาวเน็ตด่ายับเลยนะคะ

เป็นน้องลิซ่าแล้วเนี่ยค่ะคือลักษณะให้น้องเนี่ย
รณรงค์เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
แล้วดูตะลุงนี่ค่ะน่ารักจังเลยชอบชอบลุงชอบชอบ
คือไอ้คำพูดเหล่านี้มันก็สองแง่สองงาม
แล้วสายตาที่มองน้องเนี่ยมันก็สองแง่สองงาม
สองประเด็นหลักๆเลยนะคะที่กลายเป็นดราม่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ ประเด็นแรกคุณเอารูปลิซ่าแบล็คพิงค์มาลงแบบเนี้ย ยังไงฮะ
มาวาดเป็นการ์ตูนแบบเนี้ย คุณขอเจ้าของลิขสิทธิ์เขาหรือยัง มันติดเรื่องของลิขสิทธิ์นะ นะขอหรือยัง อืม
ประเด็นที่สองคือตะลุงโฟกัสไปที่ตะลุง
อ่านชัดอีกครั้งหนึ่งน่ารักจังลุงชอบชอบ
แต่เขามาชวนให้แบบรักษาอะไรความปลอดภัยไม่ใช่เหรอ?
เรื่องโควิดอะแล้วมันน่ารักทำไมอะ
ถูกต้องพี่ต้นนี่คือตั้งคำถามเหมือนชาวเน็ตเลย
ลักษณะการเชิญชวนของเพจไทยรู้สู้โควิด
เขาบอกว่าให้คิดเสมอว่าเชื้อโรคสามารถอยู่ได้ทุกที่ใกล้ตัวเรา
เป็นการป้องกันตัวขั้นสูงสุด
เพื่อให้พวกเรากลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
คือวัตถุประสงค์จริงเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ต้องการให้พวกเราเนี่ยตระหนัก
แล้วก็กาดอย่าตก อยู่ที่ไหนต้องใส่แมสอืม
แต่ว่าพอมาทำแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องดราม่า
มันกลายเป็นเรื่องของการที่ว่าต้องมานั่งตีความกันว่า
เนี่ยสายตาตะลุงเป็นยังไง
แล้ว wording คำพูดเนี่ยเอ๊ะถ้าใช่ว่าเป็นการเชิญชวนให้ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไอ้
น่ารักจังลุงชอบชอบเนี่ยคืออะไร

ใช้คำอื่นไหมเช่นดีเลยเห็นด้วยเลยน้องลิซ่า
เชิญชวนคนไทยแบบนี้ดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ชาวเน็ตเขาบอกแบบเนี้ยแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
พอมันเกิดดราม่าแบบนี้ลักษณะคือมาเกาะกระแสน้อง
ล่าสุดค่ะเพจไทยรู้สู้โควิด

ชาวเน็ตเขาแคปทันนะคะแล้วออกมาชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ภาพประกอบที่เป็นการ์ตูนล้อเลียนน้องลิซ่า
ที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจว่าเป็นการคุกคามทางเพศและระรานหรือไม่
แอดมินเพจขออภัยน้องลิซ่าครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน
ถูกประสงค์ที่แท้จริงเพียงต้องการเน้นย้ำเรื่องการป้องกันติดเชื้อ
และลดโอกาสการแพร่ระบาดการกระจายเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า
โดยวิธีการสวมหน้ากากอนามัยเท่านั้นไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใด
มินขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรแบบนี้ต้องคิดหนักนะ